ช่วยด้วยค่ะ ร้องถูกมีเรื่องเมา
บันเทิงร้องทุกข์
มาแล้วค่ะบันเทิงร้องทุกข์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
มากันที่คุณชมพู่ก่อนบ่ายคลายเครียดแล้วกันนะคะตั้งแต่ไปอัพไซต์ขึ้นมาคุณผู้ชม
งานตู้มงานเข้าโอ้เยอะแยะไปหมดนะคะ
แต่ฉะไหนเลยเธอยังมีเรื่องทุกข์ร้อนในใจจะเป็นเรื่องอะไรพี่ชมพู่ค่ะ

ชีวิตของชมพู่ก่อนบ่ายอยากร้องทุกข์เลยนะคะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อาจจะต้องใช้เงินเยอะในการจัดงานใหญ่ของชมพู่นะคะ
คุณเจ้าภาพทั้งหลายคะผู้จัดคะเจ้าของรายการคะ
ดิฉันร้องทุกข์ค่ะจ้างเยอะค่ะช่วงนี้ ร้อนเงิน
โอ้โหคิดว่าปัญหาอะไรร้อนเงินเป็นกันทุกคนเป็นกันทุกบ้านนั่นเองนะคะ
ได้ยินแบบนี้แล้วผู้จัดละครผู้ว่าจ้างงานอีเวนต์อะไรแล้วแต่นะคุณผู้ชมค่ะ
เชิญจ้างได้เลยค่ะชมพู่ก่อนบ่าย available นะจ๊ะ
ได้ทุกอย่างเลยนะคะเอาเป็นว่าดาราคนไหนนะคะมีเรื่องร้อนใจอยากจะร้องทุกข์
บอกเรามาได้เลยเราเคลียร์ให้ทุกวันจันทร์นะคะ